อยู่ที่เรื่องราวบนท้องถนนนะครับ
เรื่องของรถฉุกเฉินรถพยาบาล
ที่เขาต้องการที่จะวิ่งไปรับไปส่งผู้ป่วย

คันสีแดงไม่ยอมหลบรถฉุกเฉินแถม
ยังขับช้าๆอยู่ข้างหน้ารถฉุกเฉินอยู่เลนขวาสุดอีกนี่คันนี้ฮะ นี่รถฉุกเฉินเขาก็เปิดไซเรนนะฮะ

จริงแล้วรถคันสีแดงหลบซ้ายได้เลยเห็นไหม

แต่เหตุฉะไหนจึงไม่หลบนะครับ
เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่รถฉุกเฉินคันหนึ่ง
เปิดไซเรนขอทางขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่
เนื่องจากมีผู้ป่วยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล
แต่ระหว่างนั้นช่องขวามีรถเก๋งคันสีแดง
ไม่ยอมหลบเลยขับเลนขวาตลอด
จนรถฉุกเฉินต้องตีออกเลนซ้าย
แล้วนี่ฮะช่วงขณะแซงเห็นเขานั่งไหมฮะ

หันมามองคนขับรถฉุกเฉินอีกนะ

หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์กันในโลกโซเชียล

ติดต่อไปยังผู้โพสต์คลิป
และก็ผู้โพสต์คลิปเป็นเจ้าหน้าที่
รถพยาบาลคันที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเป็นช่วงระหว่างทางที่ขับรถฉุกเฉิน
ไป รถทุกคัน หลบให้หมดนะครับ
จนมาถึงช่วงถนนมิตรภาพก่อนถึงด่านทางหลวงแก่งคอย
ก็มาเจอกับรถเก๋งคันดังกล่าวสีแดงคันนี้
รถฉุกเฉินเองพยายามให้สัญญาณเพื่อขอทางอยู่พักใหญ่
แต่คนขับรถเก๋งคันสีแดงไม่เห็นจะมีทีท่าว่าจะสนใจอะไรเลยนะฮะ

ว่าผมเปิดไฟทั้งไฟทั้งเสียงมาขนาดนี้แล้ว

ซึ่งระยะการหลบเขามีแต่เขาเลือกที่จะไม่หลบผม

เพราะว่าผมมีชีวิตคนไข้เป็นเดิมพันอยู่บนรถ
ญาติที่นั่งอยู่หน้ารถผมยกมือยกมือเลยนะครับ

เขาจะรีบไปเขาขอทางหน่อยนะอะไรอย่างนี้
เขาก็พูดของเขาผมก็จังหวะนั้นผมก็เลยแซงออก
ก่อนที่เขาจะพูดนะครับพอผมก็แซงออก

ผมขอความร่วมมือจากประชาชนนะครับ

ถ้าทุกท่านได้ยินเสียงรถพยาบาลหรือเสียงรถฉุกเฉินพวกนี้

คนไข้บนรถบางทีเขาอาจจะมีความเสี่ยงค่อนข้างที่จะสูงเหมือนเคสอย่างที่ผมว่าไปครับ โดยภายหลังนะครับเพราะว่าชายที่นั่งอยู่ในรถเก๋งคันสีแดงเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์ฉุกเฉินด้วย และเจ้าหน้าที่ อ้าว
คนนั้นก็ตอบโต้กลับกับชาวเน็ต
บอกว่าเป็นเพียงรถส่งต่อผู้ป่วยและยังเป็นรถเถื่อนด้วย
ก็เลยไม่จำเป็นต้องหลบให้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพอรู้อย่างนี้
ว่าคนในรถเป็นเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์ฉุกเฉิน
ก็พยายามติดต่อไปยังสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ

ของชายคนที่อยู่บนรถเก๋งสีแดง

แต่มีเจ้าหน้าที่แจ้งว่าวันนี้
ผู้ชายในรถสีแดงไม่ได้เข้ามาทำงานนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้คุณเชื่อไหมครับว่า ผู้ป่วยที่อยู่ในรถฉุกเฉินเนี่ยเสียชีวิต ซึ่งลูกสาวคนโตของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังบอกว่า
พ่อโรคหอบหืดกำเริบอย่างกระทันหัน
จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลลาดกระบัง
ซึ่งคุณหมอก็ลงความเห็นว่าผู้ป่วยมีอาการสมองขาดออกซิเจน
หากรักษาก็อาจจะเป็นเจ้าชายนิทรา
ครอบครัวจึงตัดสินใจส่งตัวกลับมาพักที่โรงพยาบาลอาคอนบุรี
ที่จังหวัดนครราชศรีมาซึ่งใกล้กับบ้านเกิด
เพื่อหวังว่าจะให้ญาติได้มาดูใจกันเป็นครั้งสุดท้าย
แต่ก็มาเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นนะครับ
ซึ่งในช่วงเกิดเหตุนั้นก็มีแม่และน้องชาย
นั่งไปในรถฉุกเฉินคันนี้ด้วยนะครับ
คนที่ว่าเปิดหัวกลางทางขนาดนี้ถึงขั้นโคม่าแล้ว แล้วทำไมเขาไม่ปล่อยให้เราไปผ่านไปอย่างเงี้ย ในความรู้สึกเรานะคือว่าแย่คนที่ไม่ให้ผ่านไปนี่คือว่าแย่มากก็อยากให้เขาแบบมีน้ำใจ ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหน่อย
อย่าทำแบบนี้อีก
เพราะว่าความรู้สึกการเป็นการตายของ
ถ้าเป็นสมมุติเป็นพ่อแม่เขาเกิดแบบนี้ขึ้นมา
ถ้าเกิดเจอคนทำแบบเขาอย่างนี้
เขาจะรู้สึกยังไงเขาจะรู้สึกแย่ไหม
ถ้าเกิดมาสิ้นเสียอย่างนี้สิ้นสุดการตายแบบนี้

บอกฝากบอกเขามั่งถ้าเป็นญาติพี่น้องเขาเองอะ
โดยศพของผู้เสียชีวิตก็ชาปนกิจไปแล้วเมื่อช่วงบ่ายวานนี้
ซึ่งนางสาวสายใจก็บอกว่าไม่ติดใจเอาความอะไร
กับคนขับรถเก๋งคันสีแดงดังกล่าว

เพราะอยากให้พ่อนั้นจากไปอย่างเป็นสุขนะครับ
แต่ก็อยากฝากว่าขอให้มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางมากกว่านี้
เพราะรถฉุกเฉินที่ต้องเปิดไซเรนและไฟขอทางนั้น

เพราะในรถมีผู้ป่วย
หรือไม่ก็รถคันนั้นกำลังจะไปรับผู้ป่วย

ขอให้เห็นใจนะครับ
เพราะมีชีวิตเป็นเดิมพันธุ
เป็นวินาทีชีวิตของผู้ป่วยจริงนะครับ